มาดูความคืบหน้าคดียิงอดีตตชดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยนะคะ
ทางตำรวจภูธรทุ่งสงที่นครศรีธรรมราชตอนนี้กำลังเร่งตามล่าติดตามสองมือปืนที่ก่อเหตุยิงอดีตตชดจนเสียชีวิต
หลังจากที่นำหมายสารจับผู้จ้างวานฆ่าได้ที่แท้ก็คือภรรยาเขาเองนะคะ
สาเหตุก็มาจากปัญหาชู้สาว โดยนางเรวดีศรีดารอดหรือครูแดงอายุ ห้าสิบห้า ปี
ถูกตำรวจนำหมายสารจับกุมได้ในบ้านพักเขตเทศบาลเมืองทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช
ฐานจ้างวานฆ่าสามีคือร้อยตำรวจโทวิชัยศรีดารอดอายุ หกสิบเอ็ด ปี
อดีตตชดที่ สี่สิบสอง ค่ายศรีนครินทรา เหตุการณ์เกิด สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
จากนั้นตำรวจจับกลุ่มนายอรุณเดชจันปรุงอายุ สามสิบเก้า ปี
เป็นผู้จัดหามือปืนที่บ้านพักในอำเภอทุ่งสงเช่นกัน พร้อมยึดปืนพกขนาดจุดสามห้าเจ็ด
และรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคัน พันตำรวจเอกคมสันพฤษวานิช
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทุ่งสงบอกว่าจากการสอบสวนอยู่หลายชั่วโมง
ครูแดงจนมุมเพราะหลักฐานค่ะก็เลยยอมรับสารภาพด้วยน้ำตาน้องหน้า
ว่าได้จ้างวานฆ่าสามีจริงติดต่อผ่านนายอรุณเดช
หมื่น บาท จ่ายเงินไปแล้ว หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท
ถ้าทำงานเสร็จก็จะจ่ายเงินส่วนที่เหลือ แต่ว่าถูกจับกุมได้ก่อนนะคะ
สาเหตุที่ต้องฆ่าเพราะจับได้ว่าสามีไปแอบมีกิ๊กเป็นเด็กสาวคนหนึ่ง
ก็ได้มีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรง
ฝ่ายสามีโกรธแค้นทำให้มีปัญหา
แล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายมาโดยตลอดค่ะ
นายอรุณเดชนั้นปฏิเสธการเป็นผู้จัดหามือปืน
โดยขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ส่วนมือปืนอีกสองคนที่ยังหลบหนีอยู่
ตำรวจอยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
มั่นใจว่าน่าจะได้ตัวในไม่ช้า
เพราะว่าทั้งคู่ก็เป็นคนในพื้นที่นี้ค่ะ